หลายคนให้ความสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ

พฤหัสสบดีแปดเดือนเก้าศิลปินนักแสดงเขามีงานบวงสวงเอาเลิกเอาชัยกันเยอะเลยค่ะ
ทำพิธีบวงสวงคณะหมอลำใจเกินร้อยมหาสารคามนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะ
เขามีชื่อพิธีอย่างที่บอกไปว่ายกอ้อยอครูคณะหมอลำใจเกินร้อยเมื่อวาน

มีนักร้องแดนเซอร์แล้วก็ลูกวงกว่าสองร้อยคน
คุณผู้ชมดูโอ้โหเยอะมาก

เริ่มตั้งแต่พิธีสงฆ์ในช่วงเช้าค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการบวงสวงเทวดาฟ้าดิน

โดยมีคุณแม่ชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติ
และคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมเป็นประธานนะคะ
ทำการปักทูบถวายเครื่องสังเวย
มีการครอบครูแล้วก็โปรยดอกไม้ด้วยค่ะ
ขันครูอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นสิริมงคล
ถูกต้องรวมไปถึงแน่นอน
เขามีการรำถวายสารหลักเมืองที่มหาสารคามด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ ทางด้านบอสบอยสิริชัยนี่นะโอ้โหแต่งตัวกันเต็มแน่นทุกคนเลยค่ะบอกว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่ชาวหมอลำสืบทอดต่อกันมาคุณผู้ชม
เริ่มเปิดงานฤดูการใหม่ใช่ไหม
เขาก็ต้องมาทำพิธีรำลึกถึงครูบาอาจารย์กันหน่อย
ไหว้ให้ครบทุกประตูเป็นสิริมงคลแน่นอน
เขาบอกว่าออกมาจากจิตสำนึกเลย
รู้สึกอบอุ่นใจทำให้ทุกอย่างราบรื่น
เรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายได้หมดค่ะ

คณะหมอลำใจเกินร้อยจะเริ่มเปิดวง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้พ่อแม่จ๋า

เพราะว่าเขาซ้อมกันหนักมากซ้อมกันมานานกว่าสองเดือน
กลางวันก่อซ้อมกลางคืนก่อนซ้อม

ใครที่แบบเคยจำได้ว่าเอ๊ะชุดนั้นเคยดูแล้วมา
คราวนี้เปลี่ยนยกเซ็ตเลยเพชรระยิบระยับแทงตาแน่นอนคุณผู้ชม
และที่สำคัญเขาบอกมานะทีมงานเพิ่มกว่าสี่ร้อยคน

ปังขนาดที่ว่ายังไม่ทันจะเปิดวงนะ
คิวงานของคณะหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้ยาวไปจนถึงปี
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ เฮ้ย สองปี
สองปี ข้ามหกหกไปเลย
ยาวไปเลยนะ ยาวไปนู่นเลยนี่วันปีใหม่วันลอยกระทงสงกรานต์ค่ะ
จองข้ามกันไปแล้วนะคะเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านคุณบอยสิริชัยเองแล้วก็นางเอกหมอลำ
หวานใจบอสบอยเขาน้องแอนอรดีคนสวย
ขอบคุณแฟนแล้วก็ที่สำคัญเราก็ขอบคุณเขาเหมือนกัน
เพราะว่าเขาพูดเลยนะขอบคุณบันเทิงไทยรัฐ
ที่นำเสนอข่าวเปิดพื้นที่ให้คณะหมอลำของเขามาโดยตลอดเลย
ไปฟังเสียงคนสวยคนหล่อกันเลยค่ะ
ขอบพระคุณแฟนของไทยรัฐบันเทิงด้วยนะครับ
ขอบพระคุณไทยรัฐด้วยนะครับที่นำเสนอข่าว

เป็นสื่อเป็นตัวกลางให้ทำให้ ทุกท่านรู้จักเรา
รู้จักหมอลำเป็นการยกระดับให้ให้ เกิดความชื่นชอบชื่นชม
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือไปทั่วประเทศเลยทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทั่วประเทศแล้ว
ไม่ใช่แค่คนหันมาฟังหมอลำ
แต่มันทำให้มีคนเกิดความอยากเป็นหมอลำด้วย
ใช่ค่ะถือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องเยาวชนรุ่นใหม่กันด้วยนะ
เพราะว่าหมอลำก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่แบบสร้างชื่อสร้างอาชีพ
แล้วก็สร้างรายได้อย่างงามเลย
จริงนี่อยากจะจ้างคณะนี้เหมือนกันนะ
แต่ว่าคิวเขาข้ามไปสองสามปีแล้ว

จะจองเหมือนกันแต่เงินไม่ไหว
เพราะว่าถ้าจ้างมากลัวตัวเองจะแต่งตัวด้วย
เป็นหมอลงหมอลำว่ากันไปนะคุณผู้ชม